ตลกรูปหล่อพ่อรวยรถเก่งติดแก๊สใคร

พลอยกำลังพูดถึงหนุ่มแจ๊ดช่วงหลังวันนี้นะคุณผู้ชมนะไม่รู้เป็นอะไร
หนุ่มแจ๊ดเนี่ยเขาขยันถัดเด็กร่องเหลือเกิน
คือติดอกติดใจกับผมทรงนี้มากนะคะ
ภรรยาเห็นแล้วก็เอออดแซวไม่ได้เนาะก็เลยเรียกว่าเป็นเจ้าจุกกุมารน้อยไปซะเลยนะคะ
งานนี้แจ๊ดบอกกับบันเทิงไทยรัฐว่าได้แรงบันดาลใจมาจากคนใกล้ตัว
ใครรู้ไหมใครคะลูกสาวเขาเนี่ยแหละค่ะน้องแตงไทยนี่แหละคือชอบให้พ่อเนี่ยถักผมเปีย
ตอนแรกพ่อก็อยากจะเท่เนาะออกแบบว่าสไตล์วัยรุ่นวัยรุ่นอะไรแบบนี้วัยรุ่นนิวยอร์ก
แต่ทำไปทำมาด้านเหมือนแตงไทยซะยังไงอย่างนั้นนะคุณ
ส่วนเรื่องงานเพลงนะคะปีหน้าแจ๊สเนี่ยเขาเตรียมทำซิงเกิ้ลใหม่
เป็นเพลงแนวแบบผสมผสานโจ๊ะเหมือนเคย
ยืนยันนะคะว่าสมาชิกยังอยู่กันครบยี่สิบกว่าคน
อย่างวันเขาดาวเขาก็ไม่ว่างนะคะเพราะว่าแจ๊สปุ๊กนิกปาปิยองกุ๊กกุ๊ก
เขาจะไปสร้างความสุขกันที่จังหวัดสิงห์บุรีจ้า
ก็หย่อยฮะหย่อยเหมือน

บางทีทำเหมือนนิวยอร์กไปบอกเหมือนแตงไทยก็เยอะ
ไม่หรอกแซวเล่น ถักเปียเหมือนแตงไทย
ใช่ ใช่ใช่แต่ เพราะ อ๋อเหรอ เป็นแนว
มันฟิวชั่นอะไรชื่อ Very Happy ชื่อเพลง
Very happy มันจะได้เข้าเทศกาล ถูกต้องถูกต้อง
สระบุรีครับ ทำงานใช่ใช่ อ๋ออันนี้มีงาน

ห้าวัน ใช่
หยุดห้าวันนะคะ ไหนบอกว่าสัมภาษณ์นี้มีตำนาน

ย้อยหมายถึงว่าผมมันหยิกย้อยเหมือนฟอยขัดหม้อ

ไม่ตำนานงานดึกมากใช่ไหม
คุณแจ๊กกะรีนของเราตาปลือแล้วนะคะ แล้วล่าสุดวันเสาร์ที่ผ่านมา
ฉันตกใจมากไปรอพี่พีเสดิร์ดเดี๋ยวข่าวช่วงต่อไปมีพี่เสดิร์ด
ฉันเจอตาแจ๊ดเดินลงมาก็แซวกันอุ้ยเจอกันอีกแล้วเว้ย
เออไม่ไปไหนสักทีนะแจ๊กกะลีนเนี่ย แล้วที่สำคัญดิฉันได้สัมภาษณ์แตงไทยด้วยนะ
อะเดี๋ยวรอดูเดี๋ยวรอดู รอดูเลย